ขนมชนิดนี้มีไส้ทั้งไส้ปูปลาหมึกกุ้งตัวเป็นแต่
อุ้ย เฮ้ย ได้ไงอะ โอ้ my god แต่เลยค่ะ นั่นน่ะดิแบนเต็ดเลยอะ
นี่คือใส่อะไรลงไปปูนิ่ม ปูนิ่มเป็นตัว ปูทั้งตัว
กุ้ง ทั้งตัวกุ้งแล้วก็ปลาหมึก

ได้ไงเกิดมาเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะ
ก็ว่าคุณผู้ชมหลายคนก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกัน
ก็ส่งทีมงานไปถามเจ้าของคลิปมาให้
ก็ทราบมาว่าขนมชนิดนี้ชื่อว่าขนมเซมเบ้นะคะ
เป็นขนมสุดอร่อยแสนโด่งดังของญี่ปุ่น
แต่นี่ไม่ใช่ขนมเซมเบ้แบบเก่าของญี่ปุ่นนะ

เพราะว่ามันบางกว่ากรอบกว่าแล้วโด่งดังไปทั่วโลกแล้ว
ขนมชนิดนี้จะมีการใส่แป้งสูตรพิเศษลงไป
ก่อนที่จะนำไส้ที่เป็นอาหารทะเลอย่างเช่น
หึกกุ้งปูนิ่มอะไรต่างเหล่านี้
จากนั้นจะใช้เครื่องร้อนแรงดันสูงนะคะ
เพื่อกดให้วัตถุดิบที่ใส่แบน
และต้องสุกด้วยในเวลาเดียวกัน
จากนั้นเราก็จะได้ออกมาเป็นขนมเซมเบ้บางกรอบแบบนี้
เวลาเสิร์ฟก็จะทาซอสรสเค็ม

มันก็จะมันกรอบเค็มนัวนะคะ

แล้วก็ความหนึบหนับของวัตถุดิบที่ใส่ลงไป
หลายคนอยากลองอยากดูอยากเห็น
ถ้าใครอยากจะไปกินไปลองไปได้ที่ตลาด

เลยมีโอกาสก็แวะไปเดินไปดูกันก็แล้วกันเนาะคุณผู้ชม